วันนี้ทั่วประเทศโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นมา
มีรายงานคุณผู้ชมดูกลุ่มฝนเนี่ยฮะ
ฝนเล็กน้อยสลับปานกลาง
ปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างที่ผมนำเรียนไป
ทิศทางของฝนมันเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ปริมาณฝนสูงสุดตอนนี้อยู่ที่เขต
หลักสี่วัน ก่อนบางเขนวันนี้หลักสี่ แถวๆนั้น เลยฮะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในโซนนี้เนี่ยนะคะเรื่อยไปยาวไปจนถึงรังสิตเนี่ยนะคะครับ
ก็เป็นโซนที่ต้องจับตาดูในวันนี้นะคะว่าระดับน้ำจะมีผลกระทบกับการเดินทางกับการใช้ชีวิตของทุกๆท่านหรือไม่นะคะ
นี่คือระดับน้ำล่าสุดนะคะ ที่คลองรังสิตประยุรศักดิ์หรือสะพานแดงหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะคะ
นี่คือสภาพการจราจรของบ้านท่านครับเทศบาลนครรังสิตนี่คือหน้าเมืองเอกใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็เป็นช่วงเวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที
ก็กำลังเดินทางกันเลยล่ะค่ะ เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้ว ครับ
ฝนตกในกรุงเทพมหานครก็เป็นสิ่งที่ คนทำงานก็จะต้องเผชิญ
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
นี่คือ ที่อันนี้คือที่หน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ
ถ้าใครอยู่แถวนั้น ดูสิครับน้ำมันขังอะจนกระทั่งรถกระบะสีขาวขนของฝั่งนู้นน่ะค่ะ ค่ะ
ลุยน้ำจนน้ำกระเซ็นออกมาแล้วสภาพการจราจรติดขัด
สลับหยุดนิ่งเคลื่อนตัวได้สลับหยุดนิ่งเต็มทุกช่องการจราจรทั้งสองฝั่งเลยฮะ
ค่ะเย็นนี้ก็คงจะยาวนานทีเดียวนะคะสำหรับการเดินทาง
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรับมือให้ดีๆนะคะออกแบบการเดินทางเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อันนี้คืออีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ครับ นี่คือที่หน้าเทศบาลนครรังสิตครับ
เห็นไหมครับว่ามีปริมาณน้ำท่วมขังบนผิวการจราจรเหมือนกัน
เริ่มมาแล้วค่ะ นะคะเพราะ ฉะนั้นถ้าเกิดยังตกต่อเนื่องอยู่นะคะ โอ้โ ห
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะครับ
แทบจะไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะตั้งแต่ช่วงบ่าย

ฝนตกหนักมากจริงแล้วก็เพิ่งซาลงไป
แล้วก็ตอนนี้ก็มีรายงานว่าตกลงมาอีกนะคะในบางจุดนะคะ
แล้วคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ของไทยรัฐอยู่เนี่ยถ้าอยู่ตรงไหนสถานการณ์เป็นยัง ไง ค่ะ
ส่งมาบอกกันหน่อยนะครับคนที่เขาดูพวกเราอยู่
พวกเรากันทั้งนั้นแหละฮะจะได้วางแผนการเดินทางนะครับ